สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
สวัสดีสองสาว นะฮะ สวัสดีค่ะที่วันศุกร์กันแล้วโอ้โหอาทิตย์นี้ผ่านไปเร็วมาก
ศุกร์สิ้นเดือนใช่ไหมน้อง วันศุกร์แล้วอะ ลืมนับวันไปเลย เร็วจริง ๆ แล้วก็ วันนี้ดูรถราดูเยอะ
ดูเยอะ เนาะแองจี้เธอควรจะไปเดินงานฉันสักนิดนึงนะงานวันเกิดแฉฉันน่ะ อืม แม่ต้องพาหนูไปเดิน พรุ่งนี้พี่มดไป
อ๋อเหรอคะ เออหรือเธอจะต้องไปกินอะไรบ้าบิ่นที่คนไปต่อแถวกันอะ ทำไมเขาต อร่อยจริงๆ
แถวกันยาวขนาดนั้นเธอ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าสมมุติเราจะ walk in ไปที่ร้านมันไม่ค่อยได้ คนไม่ได้กินไงเหมือนหนูวานไม่ได้กินไง อ๋อรถเมย์ได้กินเนาะ ได้กินขอบคุณมากค่ะพี่หนูชอบ
เอามาให้กินแบบเดี๋ยวพี่ไม่ได้ไปงานรู้นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเนาะพรุ่งนี้จะยกกระชาพาพาไปมูเนี่ย ไปถ่ายทำที่รายการสดๆเลย ไปถ่าย
ตรงนั้น แล้วเกี่ยวอะไรกับ กับการ เออมันมันต้องมูยังไงคะ ก็ยกงูไปไว้ที่นู่นเลย ค่ะเนาะ โอ้ เหมือนพ่อค้าแม่ขายเลย
เดี๋ยวมาโปรโมทเราไม่ได้ซื้อโฆษณาเขาก็จะด่า
ในขณะที่ก่อนหน้านี้เรามีการเล่าไปว่าคุณใบเตยไปก่อนแล้วค่ะ
วันนี้ก็เลยมีการเดินทางไปช่วงประมาณสักเที่ยงนะคะ
แล้วก็ในเหรียญเปี่ยมจันทร์ซึ่งเป็นทนายความนะคะ
ก็เดินทางเข้าไปพบกับพันตรีอัครินทร์ลัทธศักดิ์สิริ ผู้อำนวยการส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบสามกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
เพื่อที่จะยื่นหนังสือแก้ข้อกล่าวหาและเอกสารชี้แจงเพิ่มเติม
ก็เป็นเอกสารที่ย้อนไปหลายปีประมาณ ห้าถึงหก ปี ซึ่งมันนานมากๆแล้วก็ละเอียดอ่อนมาก
ส่วนกรณีที่ล่าช้าเนี่ยก็เพราะว่าเอกสารทางราชการเนี่ยค่ะมันต้องมีเวลาของเขาก่อนจะนำมาได้เนี่ยต้องทำเรื่องขอ
ทีนี้เมื่อถามว่าเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ย ได้นำมาชี้แจงด้วยหรือเปล่า
ซึ่งได้เตรียมมาอย่างละเอียดมากนะคะมอบให้กับพนักงานสอบสวนหมดแล้ว
อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวเองไม่เคยไม่มาเลยมาที่นี่เองทุกครั้ง
แต่ว่าอาจจะมาก่อนมีครั้งเดียวที่นางพัชยาเนี่ยมาเป็นตัวแทนให้
ตนมาด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็บริสุทธิ์ใจตลอดทุกครั้ง
ถือว่าเป็นการเคลียร์แล้วก็ชี้แจงตัวเองแบบเต็มที่จริง
แล้วเราเนี่ยอยากจะเข้ามาทุกครั้งที่เขาเรียกนะคะเพราะว่า
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แบบนานมาแบบหลายปีแล้ว
เพราะว่าจากข่าวที่แบบถูกเขียนไปหลายรูปแบบ
ทั้งตัวครอบครัวเองทั้งแม่ใช่ไหมคะทั้งลูกมันมีผลกระทบหมด
ดังนั้นเนี่ยจึงอยากที่จะแบบว่าออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ส่วนประเด็นที่ถามว่า มันมีรูปออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ
ที่แบบถ่ายกับคุณอภิรักษ์ด้วยเนี่ย
ก็คือแบบเอ๊ะคือแบบยังไงอะ
ก็คือประเด็นเรื่องของความใกล้ชิดเนี่ยนะคะ
ก็สังคมมีความสงสัยว่าเกี่ยวข้องกัน
แต่เราก็ได้ชี้แจงไปหมดตามรูปภาพที่ปรากฏนะคะ

แต่ถ้ามองดีเนี่ยก็ต้องบอกว่า
พี่รักเองเขาก็มีรูปถ่ายกับคนหลายคน

ส่วนใหญ่สื่อก็จะนำรูปเราไปลง

เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะอธิบายพนักงานสอบสวนได้ทั้งหมด
แล้วก็เรื่องเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์ตรงนี้เนี่ย

เรื่องคดีถือว่ากระทบกับงานของเขามากๆเลยนะคะจริง ใบเตยก็มีการบอกเหมือนกันว่ากระทบเหมือนกันเพราะว่างานต่างๆก็คือหยุดหมด ตัวเขาเองเขาก็บอกอย่างเงี้ยเพราะว่าสื่อเนี่ยมีการตีข่าวออกไป อืม อืม
ทุกคนตกใจด้วยข้อกล่าวหาที่มันเป็น

เขาบอกว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์
ตั้งแต่วันที่กล่าวหาจนถึงวันนี้

อย่างบางทีเขาอาจจะขอดูก่อนล่ะ
ซึ่งมันก็มีผลกระทบกับเขาเยอะ
แต่ก็ผ่านมาแล้วเราก็สู้

รวมไปถึงพิสูจน์เพื่อที่จะได้
กลับมาทำงานหากินเหมือนเดิม

ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถูก ต้องไหมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องอีก ใช่ ค่ะ

ก็อยู่ที่แมนจะต้องพิสูจน์แล้วล่ะเพราะว่าอย่างที่แมนบอกโอเคจะไปพูดว่ามีภาพกับหลายคนอะ
แต่ทุกอย่างเขาดูที่เส้นทางการเงิน ใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ถ้าคุณดีเจแมนบอกว่าเขาให้คำตอบกับพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว
อันนี้ก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนแล้วแหละเพราะก็ถือว่าทั้งคู่ทั้งคุณใบเตยแล้วคุณแมนก็ไปพบพนักงานสอบสวนตามกระบวนการขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว
จากที่หลายคนกำลังลุ้นว่าไปไม่ไปอยู่ไม่อยู่มาไม่มาอะไรไงก็เอาเป็นว่าไปพบเรียบร้อยแล้ว
เรื่องเส้นทางการเงินเขาก็บอกแล้วว่าพอดีมันอยู่ในสำนวนเขาก็เลย ไม่ได้ อธิบายให้ ทางสื่อออกไปอะไรอย่างเงี้ย อืมพูดไม่ได้ อืม อะ
โอเควันนี้เสียดายตอนแรกจะไปบึงกาล

หมายถึงว่าจะไปเปิดสะพานกับเขาด้วย
เห็นสะพานไปเปิดสะพานไปลงแพร่กับนายกหน่อย
ไม่ได้ไปอ่านข่าวไงแต่ก็ติดตามดูไลฟ์ตลอดดูไลฟ์นายกดูไลฟ์มธหนึ่ง
ดูไลฟ์วันนี้มีทั้งรัฐมนตรีคมนาคมรัฐมนตรีมรัฐมนตรีไปกันเยอะ

แล้วนายกทางฝั่งของประเทศลาวก็ออกมาคนละครึ่งทาง
ไม่หรอกพี่อาจจะเป็นคนที่เห็นตั้งแต่วันแรก

ตั้งแต่วันที่หนองคายแยกไปเป็นบึงกาล

คือแบบไปอะขับรถจากน้องคายไปบึงการสี่ห้าชั่วโมงนะ

อีกหน่อยมันจะมีรถไฟความเร็วสูงนะ
ทุกคนก็บอกฉันตื่นตื่นตื่น

แบบไปนั่งมองแม่น้ำโขงโอ้โหทำไมมันสวยอย่างนี้วะ
แบบว่าแบบตรงตรงข้ามบึงกาล

ภูเขาควายเขาเรียกภูเขาควาย
ของเราซึ่งเหมือนเขาใหญ่บ้านเราอย่างนี้

มันจะเป็นยังไงว่าบึงการจนแบบวันนี้
บึงการเป็นจังหวัดที่เขาบอกว่าเติบโตเร็วมาก

แล้วในที่สุดถ้าสะพานนี้เสร็จปุ๊บ

จะใกล้กับประเทศเวียดนามหลังจากเวียดนามปุ๊บเป็นอะไรลูกจีน เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยจีนข้ามสะพาน
คุณจะส่งผลไม้ส่งผักผลไม้
หรืออะไรก็แล้วแต่สะพานนี้จะมีความหมายที่สุด

ถ้ารถไฟความเร็วสูงของประเทศจีน

วันนี้คุณวิ่งจากคุณหมิงมา

เราก็จะเห็นว่าเชื่อไหมรถไฟแบบ
เต็มหมดเลยอืมตอนเนี้ยเพราะว่าคนเนี่ย
เขานั่งรถจากเวียงจันทร์ไปวังเวียง
เดี๋ยวนี้มันใกล้แล้วอะน้ำตกวังเวียงสวย

แม่พูดถึงเราแม่ไม่เคยเห็นเข้าไปในใจกลางแล้วแม่อยู่แถวตะเข็บชายแดนเนอะ

ไปดูอย่างเช่นเขาบอกว่าอีกหน่อยอะ

มาเกาะจะมูฟมาอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำ

สนามบินจะสร้างแล้วนะตรงสามเหลี่ยมทองคำอะ นานแล้วเนี่ย

แค่ข้ามฝากไปมันไปเสร็จ

หมายถึงว่าเขาจะมูฟคนจีนอะ
คือคนจีนก็ทำสัญญาเช่าตรงสามเหลี่ยมทองคำเก้าสิบเก้าปี

เราตายไปแล้วเกิดใหม่ก็ยังน่าจะสัญญายังอยู่
แต่ถ้าเกิดเก้าสิบเก้าปีเขาข้ามมาอีกนิดนึงเขาลงทุนสักสี่สิบล้านเขาก็ได้ที่ที่ในเมืองไทย
แต่ประเทศไทยเราให้ถือแค่คนละไล่

อ่าบริจาคเงินให้กับพัก
ว่ามันจะเป็นกลายแบบเป็นประเด็นอะไรอย่างนี้
ก็คือวันนี้เขาก็พูดทำนองว่าเหมือนเมื่อก่อนเนี้ย
เขาหาว่าคำว่าขายชาติขายชาติ
แต่วันนี้มันออกมาเป็นกฎหมายแล้วถูกต้องไหมลูก
กฎหมายว่าชาวต่างชาติสามารถถือครองได้คนละหนึ่งไร่
ซึ่งเราก็ต้องไปดูไล่เรียงกันอีกว่า
ชาวต่างชาติเนี่ยถือครองคนละหนึ่งไร่
แล้วในอนาคตเราถามเด็กฝึกงานของเราอย่างนี้

ถ้าสมมุติวันหนึ่งชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาถือคนละไร่แล้วนะ
แล้วคนไทยอะเด็กจบใหม่อะ
ยังซื้อไม่ไหวแล้วทำยังไง
เช่าเถอะเช่าก็ไม่ไหว

เช่าพื้นที่ของเราอยู่ จากจากจาก

เดี๋ยวจะให้เมย์เล่าตรงนี้แต่พี่จะขอเล่าตรงบึงกาล
ได้เดี๋ยวพี่เล่าเลย พี่เนี่ยติดตามมานาน

เช้าฉันนั่งดูนายกไปแบบว่าไปวางศิลาเลิกเลยน้อง

เดินทางออกจากท่าอากาศยานทหารนะฮะกองบินหกดอนเมืองเนี่ย
แล้วก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดบึงกาล
พร้อมด้วยคุณอนุทินชาญวิรากูล
เขาก็ไปดูกันว่าตรงจุดตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่การก่อสร้างโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวฮะ นี่ดูสินี่คนมาเยอะแล้วนี่ อืม
นิดนึงแค่นั้นเองก็จะเป็นเวียดนามและจังหวัดบึงกาฬ
พร้อมกับข่าวขอบคุณชาวบึงการรู้สึกดีใจที่บ้านเมืองสงบ
รัฐบาลทราบว่าหลายเรื่องมีปัญหาโครงสร้างพื้นฐานต่างจะดำเนินการให้
พูดไม่ออกเพราะตื่นเต้นยินดีกับชาวบึงกาล
เขาบอกยินดีกับชาวบึงการเนี่ยที่วันนี้จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า
แล้วก็สะพานมิตรภาพแห่งที่หกกำลังพิจารณาศึกษาออกแบบ
ซึ่งตนขอหอบเอาหัวใจความคิดถึงความรักความห่วงใยจากรัฐบาล
และประชาชนภาคอื่นมาถึงพี่น้องชาวบึงการเนี่ยนั่นนั่นตอกแล้วตอกแล้ว
ตอกแล้วนะตอกแล้วนะครับพร้อมขอบคุณประชาชนก็ดูว่านายกรถทะเบียนของนายกเนี่ย

เนาะ ฮะ นี่หนึ่งห้าเก้าเก้า เนาะนี่นายกตอกใหญ่เลย นี่ หมดหรือยังแม่ ตอนนี้หนึ่งห้าเก้าเก้าเหรอคะอืม เอาไม่ทันเห็นนายกตอก
จะเป็นรถของนายกแว่นฟ้าหรือเปล่านายกอบจของบึงกาลนะ
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้เห็นไหมฮะว่าตรงนี้อีกหน่อยจะเวียดนามก็เข้ามาได้แล้ว
เขาถามพลเอกประวิทย์ว่ายังไงน้องว่าสรุปแล้วเนี่ยกลัวไหมที่อีกหน่อยเนี่ย
มันเหมือนขายชาติเมื่อก่อนไปว่าการการให้ต่างชาติเข้ามาปุ๊บ
ของหนูนี่นั่นมันมีข้อคอรหาพลเอกประยุทธ์เขาว่ายังไงลูก
อันนี้คือมันเป็นเรื่องประเด็นที่แบบว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
มันจะมีโอกาสที่แบบถูกยุบพักหรือเปล่าเพราะว่า

คุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยค่ะเขาก็มีการบอกว่าเขาจะเข้าไปเดินทาง
ร้องกรกตเออเรื่องนี้เขาไปร้อง
เขาบอกไปแบบว่าไปกรกตว่ากรณีนี้
ที่แบบว่ามีการรับเงินอาจจะนำไปสู่การยุบพัก
ก็ถามพลเอกประวิทย์ว่ากังวลใจเรื่องนี้หรือเปล่าอะค่ะ
ท่านก็บอกว่าไม่ได้กลัวตามที่รัฐมนตรีสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์ก็ตามนั้น
คือรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินนะคะ ท่านก็มีการแบบพูดเรื่องนี้ออกมาไงว่า
มีการรับเงินมาสามล้านค่ะเออเขาบริจาคให้พัก
บริจาคให้พัก ประมาณอย่างนั้น
ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน เออเนี่ยไงคุณศรีสุวรรณก็เลยออกมาบอกว่าจะไปกกตเพื่อจะให้เช็คเรื่องนี้นะ สอบเลยเนาะ จะ
จะไปไปยังนะคะจะไป เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอติดตาม บอกว่าจะไป นั่นแหละ
สิ่งจริงเขาต้องร้องเออเรื่องแบบนี้ต้องร้องเพราะเขาก็ยอมรับแล้วนี่
ทำจับปุ๊บวับปิ๊บวับใช่ไหมนั่นแหละ ทำไปทำมาวิบวับวิบวับที่บอกเขาบอกเอาจับคนจีนไปปุ๊บ ใช่
เคยบริจาคเงินให้กับพักพลังประชารัฐสามล้านนี่

เพราะฉะนั้นคุณศรีสุวรรณวันนี้เขาก็เลยไปร้องบ้าง
ว่าอ้าวจะทำยังไงมีโอกาสยุบพักไหม
เพราะคุณศรีเนี่ยเขาชำนาญเรื่องยุบพักอยู่แล้ว
ต้องไหมไปครบตรงชาติกันสักครู่ฮะ

บอกว่าพรุ่งนี้พี่มดจะไปแฉแฟร์กี่โมงอยากไปเจอพี่มด
สามโมงเจอกันที่ชั้นสี่

ไปดูว่าที่เราเคยทำกันในรายการเป็นยังไง
เผื่อเวลาไว้หน่อย ไม่ได้เผื่อรถติดนะเผื่อคุณแม่ไปเลท
แต่วันนี้ของกินหมดแล้วอะ ตอนนี้ของกินหมดตอนนี้เขาส่งมาในร้านบอกตอนนี้ของกินหมดแล้วอะเนี่ยเนี่ย หมดแล้วเหรอคะ
ของห้อยจ้อ เนี่ยต้องต้องลงป้ายว่าหมด แล้ว เนี่ย เนี่ ยเขาบอกหมดแล้วหมดหมดหมดทุกร้านแล้วอะ เกือบ หมดทุกร้านโอ้ตายละโอ อุ้ ย พรุ่งนี้ต้องเอาของมาเพิ่มไหม้ เนี่ยอุ้ย ดีจังเลยเนาะเขาบอก คนเยอะจริงๆ
มาอ่านข่าว อ้าวแองจี้ ไปแล้วใครมาแทนล่ะ
อะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากเลยเสี่ยปอชื่อดังทำบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่อุดรธานีเปิดบ้านเป็นฮาเร็ม
คือเรื่องนี้ หลายคนน่าจะติดตามข่าวมาแล้วเนาะนั่นแหละ
ที่มีแม่ของเด็กอายุสิบสี่ไปร้องอะ แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมเมย์มันก็อยู่ดีเด็กอะก็มาพูดว่า สมัครใจไปเองบ้างล่ะแต่สิ่งที่เขาทำอะเอางี้เราพูดถึงเรื่องคุณ
ธรรมมันไม่เหลืออยู่แล้วถูกต้องป่ะ
สมมุติพี่อ่านข่าวแล้วพี่ก็แอบงงนะเว้ย

หมายถึงถ้าเด็กบริสุทธิ์อยู่หมื่นนึง

ถ้าสมมุติจะเป็นชั่วโมงครั้งละพัน

ไม่คือมันผิดกฎหมายอยู่ดีมันคือค้าประเวณีเนาะ

ไม่แต่คือจะสมัครใจไม่สมัครใจจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่

อันนี้คือไม่ได้อยู่แล้วและยิ่งถ้าเป็นกรณีเด็ก

ถ้าเกินสิบห้าแต่ไม่ถึงยี่สิบก็ยังหนักอยู่ดี

คือเรื่องของเรื่องเริ่มจากแม่ของเด็กอายุสิบสี่ไปร้องบอกว่า
ลูกหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงออกพรรษาตามตัวไม่ได้เลย
สุดท้ายไปเจอว่าไปอยู่บ้านหลังนึง
อยู่ที่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแค่แม่เด็กคนนี้คนเดียว
มีเด็กอีกคนนึงอายุสิบหกอะไรอย่างนี้
เริ่มไปแจ้งความกันว่า
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเสียปอชื่อดังที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์

แล้วเขาเปิดบ้านเป็นฮาเร็ม

เจ้าหน้าที่ปคมเขาก็เลยลงตรวจบ้านเมื่อวานนี้

ก็ได้หมายมาเป็นหมายค้นเนาะจากตำรวจจากศาลออกหมายมา
พอไปค้นปุ๊บเขาบอกว่าเปิดไปปุ๊บเจอเจ้าของบ้านคือเสียปอเนี่ย
เสียปออ้าปากค้างนะช็อกมากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
ไม่พอพอเข้าไปดูในบ้านนี่คือสิ่งที่เจอ
มีผ่าปูถี่นอนมีผ้าห่มสีชมพูแล้วมีไฟแบบสตูดิโอ
มีถุงยางอนามัยอยู่ด้วยแล้วก็เจอเด็กที่
อายุต่ำกว่ายี่สิบปีอยู่ในบ้านหลังนี้สี่คน
เจ้าหน้าที่คือพาออกเลยแล้วก็เอาสหวิชาชีพมา
เอาพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์มาไปคุย
ไปคุยกับเด็กสอบปากคำเด็กเพื่อเป็นพยานว่า
วันนี้ล่าสุดวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ไปบุคคลเมื่อวานแล้วเนี่ย
วันนี้ก็นำตัวเสียปอวัยห้าสิบห้าปีคนนี้ไปสอบปากคำอีกรอบนึงนะคะ
พวกอุปกรณ์ที่เจอในบ้านทั้งหมดมีทั้งกล้องถ่ายรูป
มีการ์ดความจำกล้องมีคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์มือถือทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเครื่อง
เบื้องต้นเนี่ยเขาพยายามจะกู้ไฟล์ภาพคืนมาทั้งหมดแต่ที่แน่ที่เจอแล้วเนี่ย
มันมีภาพแบบอนาจารย์อยู่ด้วยตอนนี้เบื้องต้นเสียปอเนี่ย
โดนไปทั้งหมดสองข้อหานะคะคือข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารย์
กับข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองแต่ว่าตรวจสอบเรื่องของปืนแล้ว
เขามีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตแต่คำให้การเนี่ย
ที่สอบปากคำกันไปชั่วโมงกว่าก็คือต้องดูก่อนว่า คือ
อย่างที่พี่มดบอกแหละ เด็กสมยอมแล้วยังไงอะ อืม ไม่
เพราะนั่นคือเด็กไงใช่ คิดถึงเป็นลูกหลานตัวเองบ้างสิ
จริงกฎหมายเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วยิ่งถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้านะคะ
ต่อให้คุณเป็นแฟนกันกับผู้ใหญ่แล้วคุณไปมีอะไรกับเด็ก
หรือเด็กสมยอมไปอยู่บ้านคุณหรืออะไรใดก็ตาม
คุณโดนพรากผู้เยาว์ในทุกกรณี รักเด็ก
เพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าถือว่าเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ
ต่อให้สมยอมหรือยังไงแค่ไหนเขาก็จะมองว่า
ยังไม่มีเขาเรียกวุฒิภาวะพอที่จะตัดสินใจ
คุณในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่กว่าควรมีวุฒิภาวะมากกว่านี้
ไงนี่ไงผมรักเด็กเด็กไม่มีที่ไปก็บอกต่อกันให้มาอาศัยอยู่ที่นี่
เลือกเฉพาะเด็กผู้หญิงไม่รับเด็กผู้ชาย
กลัววุ่นวายเรื่องชู้สาวอันนี้แหละแค่นี้แหละอู้ ทัวร์
คือหลายคนมันก็ตีความได้เอาจริงอะสมมุติพูดด้วยด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าแบบ
เอ็นดูเด็กอยากช่วยเหลือเด็กก็เลยแบบเด็กคนไหนไม่มีที่ไปก็รับไว้ที่บ้าน
แล้วได้ติดต่อพ่อแม่เขาไหมหรือว่าเออเด็กคนนี้ไม่มีที่ไปไม่มีที่ไป
มาอยู่บ้านลุงสมมุติมาอยู่บ้านลุงมาอยู่บ้านพี่นะน้อง
แล้วเราได้มีการแบบที่บ้านเป็นยังไงประสานเขาให้กลับไปอยู่กับที่บ้านหรือมีปัญหาอะไร
ได้ช่วยเด็กแก้ปัญหาตรงนี้ไหมอันนี้ไม่ต้องพูดเรื่องซื้อบริการขายบริการเลยนะคะ
เอาเรื่องนี้ก่อนว่าได้ทำตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเราแค่ใจดีแล้วก็เปิดบ้านให้เด็กมาอยู่เฉย
แล้วก็ไม่ได้มีการแก้ปัญหาเรื่องที่ว่าแบบเอาพ่อแม่ครอบครัวเขาจะเป็นยังไงเด็กจะมีปัญหาไปเรียนหนังสือไปอะไรยังไงไหม
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งแล้วที่คนพูดถึงกันเยอะแต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มตอนนี้ก็ยังมีแค่สองข้อหา
คือครอบครองสื่อลามกอนาจารย์กับมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองตอนนี้นำตัวไปฝากขังแล้ว
คือจริงตอนแรกที่อยู่ห้องขังที่สพค่ะไม่มีครอบครัวคนไหนมาประกันตัวเขาเลยนะคะ
ก็คือนอนนอนนอนห้องขังแล้ววันนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะมีการยื่นประกันตัวในชั้นศาล
เพราะว่าผู้ปกครองของเด็กเขาก็มาร้องเรียนบอกว่าขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
ซึ่งตอนนี้ก็คือไม่ได้รับการประกันตัวแต่คิดว่าในชั้นศาลเนี่ยอาจจะมีการยื่นประกันตัวอีก

เสียปอเสียปออืม ก็ก็ตามสภาพ
ตามสภาพก็ผมคือ
ผมไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า มัน เราไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยไง
คือเราก็ดีกับทุกๆคนเนี่ย
แล้วน้องๆเขาว่าไงครับ เขาก็
ว่าผมดีไง ก็ตามสภาพ

อะถ้ามีเด็กคนหนึ่งเป็นพยานหรืออะไรอย่างนี้มันมันก็เต็มประตูอะเข้าข่ายผิดอยู่แล้ว
คือจริงการที่มีเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบมาอยู่บ้านคุณสี่คนเนี่ย
อันนี้ก็เข้าข่ายแล้วนะมันก็เข้าข่ายแล้วไม่ว่าจะเด็กสมยอมหรือไม่สมยอมก็ตาม
ก็เดี๋ยวต้องดูตามกระบวนการทางกฎหมายว่าจะยังไงต่อไป

อัดคลิปเสียงอะไรอย่างนี้เป็นหลักฐานออกมาด้วยไง

หนูแบบว่าหนูอยากได้อะไรหนูบอกพี่อะไรประมาณนี้หนูก็ตอนนั้นหนูก็ไม่มี
ตังค์เนาะเพราะช่วงโควิดหนูไม่ไม่มีงานทำหนูอยากทำฟัน
หนูอยากทำจมูก เขาว่างั้นเดี๋ยวพี่พาไปทำ อืม
ครั้งแรกเขาพาหนูไปทำหนูก็เอาเพื่อนไปด้วย พาไปทำเสร็จ
ตอนนั้นหมดแปดพันหนูต้องให้พี่บ้างนะหนูถามว่าให้อะไรคะ
ทีนี้เขาเลยบอกว่าหนูต้องมานอนกับพี่นะ หนูทำไม่ได้
ค่ะหนูมีแฟนแล้ว ไม่ได้นะ พี่ให้หนูแล้วหนูต้องให้พี่กลับ เนี่ยน้องเขาพูดเลย
ก็คือเด็กอยากทำฟันอยากทำจมูก
แต่เขาบอกข้อแรกเปลี่ยนคือพี่ต้องนอนกับหนูนะอืม
เด็กบอกไม่ได้ค่ะหนูมีแฟนแล้ว ไม่ได้พี่ให้หนูแล้วหนูต้องทำ
มันก็มันก็ซื้อขายบริการนะคะแบบนี้
มันคือซื้อขายบริการอันนี้ผิดเต็มเต็ม ใช่ค่ะอืม
แต่เขาบอกไม่ใช่เด็กคนเดียวใช่ไหมหลายคนอยู่ก็เจอที่บ้านอะสี่แต่ที่แบบ
มาแจ้งมาร้องอะไรกับหลายห้าหกคนนะคะอืมคือเดี๋ยวต้องรอสหวิชาชีพ
สอบประคำน้องน้องด้วยนะคะมาประกอบสำนวนอีกเรื่องหนึ่ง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

พี่แล้วอยู่แบบบางทีอยู่ใจกลางเมืองในกรุงเทพเนี่ย

หรือถึงเวลาที่มันจะต้องทบทวนเปิดคาซิโนจริงแล้ววะ

ก็จะสามตัวแล้วใช่ไหมคะที่ว่าอะไรนะ สมัยไม่ใช่

หน้าของรัฐบาลก็กลายเป็นสามตัวโต๊ดแล้ว
ก็ออกมาเป็นแบบถูกต้องตามกฎหมายหวยออนไลน์

วันนี้การพนันออนไลน์ให้ตายก็ปราบไม่ได้
ก็เอาขึ้นมาเป็นบนดินแล้วทำแบบ
หาเงินเข้าเลยให้มันถูกระบบไปเลย

แต่คราวนี้เขาบอกปัญหาสังคมจะเป็นยังไงต่อไป
มันก็ต้องกลับมาที่เมื่อกี้เห็นไหมปัญหาสังคมของเด็ก
วันนี้ต้องไปหาเขาเพราะหนูอยากจะทำจมูกหนูอยากจะทำฟัน

เขามีการพิจารณาแล้วนะซึ่งเขามีคณะกรรมการพิจารณาว่า
โอเคมันอาจจะอยู่จังหวัดตามที่แบบว่า
ติดตะเข็บชายแดนหรือจังหวัดตามที่มีสะพานมิตรภาพหรือเปล่า

โซนนิ่งอะ โซนนิ่งที่จะแบบว่า

แต่พอเราตั้งกฎขึ้นมาแล้วมีคนศึกษา
ศึกษากันทั้งปีทั้งชาติศึกไปกันศึกกันมา
สุดท้ายก็ออกไปกัญชาก็ไม่ผ่านอีกละ

ก็หา วันนั้นเอา ก็ตีตกไปใช่ไหม

เรื่องบ่อนบ่อนบ่อนบ่อน ถูกต้องป่ะแต่คราวนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ย ทุกวันเลยอะ
ถ้าสมมุติเปิดคาซิโนขึ้นมาจริงในประเทศไทยแล้ว

คือมันต้องดูประโยชน์และโทษ
หรือข้อจำกัดต่างแบบชัดเจนตั้งแต่ตอนแรก
ว่ามันจะทำอะไรจริงมันไม่ใช่เปิดกว้างได้ทุกที่เพราะว่า
ลายเป็นว่ามันจะจำกัดจำนวนอายุของคนอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมีมาตั้งแต่ต้น บังคับต้องบังคับใช้อย่างเข้มงวด เวลาที่คนเป็นผีพนันอะมันก็ผีพนันจริงทุกวันนี้เขาบอกว่าปัญหาที่เราอ่านอ่านข่าวกันเกิดขึ้นจากสองอย่างยาบ้ากับการพนัน ก็เมื่อวานมิ้นอ่านข่าว
สามีติดพนันไปขอเงินเมียเมียไม่ให้เอา

ว่ามันจำเป็นจะต้องเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าอย่างนั้นในที่สุดมันก็แก้ไขปัญหาไม่ได้
ตรงนู้นมันก็เปิดตรงนี้เปิดตรงนั้นมันก็เปิดตรงนี้
แล้วทุกวันนี้การพนันออนไลน์ก็ไม่มีใครแก้กันได้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าฐานมันอยู่เมืองนอกหมดเลย

เขาต้องรู้เธอถ้าเขาเล่นเฟซบุ๊ค
ไอจีวันดีคืนดีมันยังเด้งเข้ามาในไอจีเฟซบุ๊คเราเลย
ไม่แต่เขาก็เคยไปตรวจตามที่ได้รับแจ้งหลายครั้ง
เขาก็เจอแต่ห้องโล่งไง

แม่ อาจารย์ร่องหน

หรือว่าต้องไปแบบไม่เคยขบวนหรือเปล่าแม่

แต่มันเคยมีเคสหนึ่งไงที่ส่งสายเข้าไปแล้วสุดท้ายก็ยิงตาตำรวจตาย

น้อยคนก็ไม่ได้อีก อืม เออ เนอะ

หนุ่มคนนึงไปพังบ้านอดีตแฟน
ก็คือคุณธิรดาอายุยี่สิบห้าปี
ถูกอดีตสามีของตัวเองบุกเข้าไปที่บ้าน
แล้วก็พังประตูกระจกต่างเข้าไปทำลายทรัพย์สินในบ้านนะคะ

จนพังเสียหายหลายรายการล่ะค่ะมูลค่ากว่าห้าหมื่นบาท
แถมยังมีการวีดีโอคอร์นี่

คือบอกว่าคุณไม่สามารถดำเนินคดีอะไรได้เลย
หลังจากที่ตัวผู้หญิงเขาเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะนางสาวธีรดาเขาเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ย
ทางผู้ก่อเหตุรวมถึงครอบครัวไม่เคยติดต่อเข้ามาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ตัวเขาเองต้องเป็นฝ่ายหาเงินมาซ่อมบ้าน
แต่ก็ยังไม่สามารถซ่อมได้ทั้งหมดเพราะว่ามันต้องใช้เงินมากกว่าห้าหมื่นบาทนะคะ
พอไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ตัวเองก็เลยต้องยอมรับว่ามีส่วนผิดที่ไม่ได้ไปพบกับตำรวจตามที่นัดหมายในครั้งแรก
ซึ่งหลังจากที่ตัวเขาเองมีการโพสต์เรื่องราวลงใน เฟซบุ๊ก

บอกให้ตัวเขาเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็พร้อมรับปากว่าจะเร่งดำเนินการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
นี้เขาก็บอกว่าเขาอยากจะฝากไปถึงอดีตสามี
บอกว่าให้ช่วยกลับมาแสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะดำเนินคดีเอาผิดอะไรจนถึงขั้นติดคุกนะคะ
เพียงแค่อยากจะให้มาแสดงความรับผิดชอบเท่านั้นเอง
ผู้สื่อข่าวเองก็เลยมีการสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนสพท่าม่วงอะค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ดำเนินการเตรียมออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดออกหมายเรียกไปสองครั้ง
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุยังไม่มาพบพนักงานสอบสวนอันนี้
ออกหมายจับนะคะพร้อมกับดำเนินคดีในสองข้อหาก็คือ
ความผิดข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางวันแล้วก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ลองไปฟังเสียงคุณธีรดาค่ะ เขาก็เลยเข้าไปในบ้านแล้วก็บอกว่าให้ไป
กันที่บ้านหนูก็บอกไม่ไปเพราะว่าเขาเคยทำร้ายหนูมาแล้วสองครั้ง อืมเพราะว่าเคยกลับมาขอคืนดีแล้วก็ไม่ไม่คืนหนูก็คือไม่กลับเขาก็เลยเอาน้ำมันเครื่องหน้าบ้านค่ะพกค้อนไปหนึ่งอัน แล้วก็เอาค้อนอะไปตีกระจกก่อนคือวิดีโอคอลมาหาหนูเนี่ยค่ะแล้วก็ให้หนูดูตรงนั้นเลย หนูก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยความว่าตกใจเหมือนกันก็เลยไม่ได้โทรแจ้งตำรวจอะไรเลย
นะฮะนี่ก็คือน้องเขาก็บอกอย่างนั้น
นี่คนส่งมาบอกว่าแถวบ้านพี่มดก็มีค่ะ

มีคนพูดถึงวัดมังกรไม่รู้เขาบอกแถวบ้านเรียกวัดมังกร

เขาเรียกวัดมังกรหนูก็ไม่รู้เนี่ยเขาส่งมาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยในทวิตเลยแหละบอกว่า
บอกว่าแถวนี้เรียกวัดมังกรชาวบ้านรู้ทุกคนรู้แต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้
แปลกขับรถสายตรวจก็ผ่านเฉยเลย
อืม ว่าอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน
มีคนหนึ่งเขาบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปแลกชิปให้

เอาจริงก็ถึงบอกว่ามันอย่างทุกวันนี้
แค่เราเล่นเฟซบุ๊กมันยังมีกระทิงวิ่งมาทุกวันเลยอะ
กระทิงที่แบบว่าเออที่เป็นสล็อตอะ
อ๋อเหรออ๋อที่เป็นยิงโฆษณาใช่ไหม

คือเดี๋ยวนี้แบนนงแบนเนอร์อะไรมันเป็นแบบเว็บพนันหมดเลย
มันเป็นชิปเหรอแบบว่าไม่ใช่เงินสดเหรอ?

น่าเคยไปดูที่มาเกาะก็คือ
แลกชิปก็คือเอาเงินดอนไปแลกเป็นชิปมาเล่น

คนที่พาฉันไปมาเกาะคือกัญชัยกำเนิดพลอยเนี่ยแหละ

มานั่งดูฉันนั่งกดสล็อตว่ะ

กดทั้งวันอะฉันกดไมเคิลแจ็คสันอะไรฉันก็กดฉันไปเรื่อย
วันนี้ยี่สิบแปดเขาบอกพรุ่งนี้เราจะเข้าหน้าหนาวที่หนาวกว่าที่เคย

พูดคำนั้นคำแปลกนะแปลกนะไม่หนาวนะ

ไม่เพราะเขาบอกว่ายี่สิบเก้าฝนจะตกก่อนใช่ไหมคะ

ตกไปเมื่อวาน แต่ถามว่าวันเดียวมันจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดเลยยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าเนี่ย
แต่ดีอย่างหนึ่งมันช่วยเรื่องฝุ่นฝุ่นน้อยลง
ใช่แต่ถ้าหนาวเนี่ยฝุ่นมาแน่
เขาบอกพรุ่งนี้ไทยจะเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการและจะหนาวกว่าที่เคยด้วยเพราะฉะนั้น

เชื่อว่าอีสานอีสานเหนือน่ะหนาวมาก อันนี้น่าเป็นห่วงนะ

ว่าจะหนาวที่สุดก็คือธันวามกรา
อืมเขาบอกจะหนาวยาวถึงกุมภาด้วย

มีเรื่องเตือนภัยสำหรับผู้ปกครองหลายๆคนนะคะที่มีลูกๆหลานๆเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะแล้วก็ไปซื้อขนมที่มีไนโตรเจนเหลวให้ลูกทานเนี่ยค่ะปรากฏว่าปากเบิร์นหมดเลย
ด้วยความที่แบบว่าเคย เคย ทานมาแล้วรอบนึงแล้วปรากฏว่ามันเยอะเกินปริมาณด้วยอะค่ะรอบ นี้เลยกลายเป็นปากเบินแล้วก็กัดปากแบบ เป็นแผลเลือดออกอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่อง ที่พูดถึงกันเยอะนะคะเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาแชร์ประสบการณ์อุทาหรณ์ถึงการซื้อของกินให้ลูกน้อยของเขาเนี่ยค่ะ มัน กัดเนาะอืม อืม
เขาบอกว่า พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรซื้อให้ลูกกินนะคะนี่เขาบอกเลยด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามันอันตรายก่อนหน้านี้เนี่ยเคยซื้อกินแล้วก็ไม่เป็นอะไรแต่ครั้งนี้ไนโตรเจนเหลวเนี่ยมันเยอะเกิน ตอนกินก็บอกแม่ว่าเจ็บปากลูกเขาบอกเลยค่ะแล้วปากเนี่ยก็เริ่มพองเป็นสีขาววันต่อมาเนี่ยมันมีสีแดงเลยค่ะแล้วเลือืม อดก็ออก แล้วน้องก็บอกว่าแบบเจ็บแผลแล้วบอกกับแม่เลยบอกว่าหนูจะไม่กินแล้วกินอะไรหนูก็อุ้ย
เจ็บ ขนาดผู้ใหญ่กินยังเจ็บเพดานเลยค่ะซึ่งขนมประเภทนี้เคยคิดอยู่ช่วงหนึ่ง ก็คือปกติเนี่ยการใช้ไนโตรเจนเหลวเนี่ยนะคะคือหลายๆที่เขาก็มีการเอาไปทำขนมเอาไปทำอาหารทำเป็นของตกแต่งหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ใช่ คือมันเป็นควันควันคือมันเป็นแบบว่าสารที่ทำให้มันมีความเย็อืม เป็นเหมือนแบบว่าเป็นสโมกนิดๆอะไรเงี้ยใช่ ไหมนแบบรวดเร็วอะค่ะพี่ทีนี้เนี่ยคือตามหลักแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าปลอดภัยก็คือการเอามาสร้างความเย็นเนี่ยแหละค่ะทำ
ขนมมันแข็งตัวเย็นจัดในเวลาอันสั้นแต่เวลากินเนี่ยคือมันต้องรอให้ไนโตรเจนเหลวเนี่ยมันระเหยออกไปก่อนคือเอาง่ายๆถ้าคุณเห็นควันนะคะคุณต้องรอให้ควันมันระเหยออกไปก่อนแล้วคุณค่อยทานเพราะถ้าเกิดมันยังมีสารไอตัวนี้อยู่เนี่ยค่ะบางทีมันมีความแบบร้อนกินเข้าไปจริงๆเนี่ยคือบางคนนี่ไปลวกกระเพาะเลยนะคะกระเพาะ ทะลุอะ ใช่ เนื้อ มันสร้างความเสียหาย อืม ใช่แล้ว เด็กมันยังไม่ เด็ก เล็กๆอีกอะ อืม ใช่
คือพร้อมหมดอะไรอย่างนั้นนะคะคือในต่างประเทศเคยมีกรณีที่บอกว่ามีแบบว่ากินขนมที่ทำโดยในตัวเจ่นเหลวเนี่ยค่ะคือกินเข้าไปแบบกระดกเลยไปทั้งถ้วยเลยปรากฏว่าคือกระเพาะทะลุอันนั้นมันยังระเหยไม่หมดดังนั้นถามว่าจริงมันปลอดภัยกับการกินไหมคือมันกินได้แต่ข้อสำคัญคือมันต้องรอให้มัน

ไก่ย่างแบบไม้ละสิบห้า ฉันกินฉันต้องไปกินตรงตลาดนะตรงโชคชัยร่วมมิตรเนี่ยตรงเนี้ย

แต่แบบเฮ้ยเขาก็เลยขอความรุณาว่าอย่าเอารวดไปพัน
เนื่องจากมันไปกระตุ้นอะไรหลายอย่างไม่ปลอดภัยนะครับ
จำวันที่เราเล่าถึงเรื่องบัวน้อยกอริล่าได้ไหม

เป็นเรื่องเป็นราวซึ่งวันนี้นะฮะเขาเนี่ยอยู่กับสวนสัตว์พาต้างที่บอกว่า
ถ้าคุณเป็นเด็กยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์คุณจะต้องคิดถึงเขากอลีล่า
หลังจากที่อ่านข่าวปุ๊บพี่ก็กลับไปอ่านอ๋อเมื่อก่อนมันมีสองตัว
เสร็จแล้วตัวผู้ตายก็เลยเหลือแต่ตัวเมียชื่อบัวน้อย
ซึ่งเขาก็อยู่บนนั้นมาสามสิบปีซึ่งเอาเขาเอาลงมาก็คงไม่น่าจะเอาลงมาได้แล้ว
ไม่หรอกฉันว่าเขามีเพื่อนเป็นมนุษย์ ก็คือคนเลี้ยงเขาอะ

ฉันว่าเขาคงไม่ได้อยากจะกลับแล้วเหรอเนาะ

ใช้ชีวิตของเขาเขาไม่ได้อยู่ในธรรมชาติอะค่ะ
คือกลัวว่าถ้ากลับไปที่นู่นแล้วเอาไปปล่อยธรรมชาติที่นู่น

คุณจะต้องรู้จักเจ้าบัวน้อยกอรีร่า
เพราะว่าเขาเป็นแบบสมัยเด็กเราเด็กปุ๊บ

อย่าดื้อเดี๋ยวจะพาไปดูกอริลลาที่พาต้าอะไรอย่างเงี้ย

สวนสัตว์พาต้าเนี่ยเขาเปิดเผยข้อมูล
จากผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สวนสัตว์พาต้า

หลังจากที่กระแสสังคมช่วยกันฝากกระแสดราม่า
ว่าทางทีมงานสวนสัตว์ส่วนใหญ่
มุ่งเน้นดูแลเพื่อนทุกชีวิต
ให้ที่นี่ให้ดีที่สุดฮะ

ที่ผ่านมาก็ได้แต่น้อมรับ
และไม่รู้ถึงวิธีการตอบโต้หรืออธิบาย
จู่ทุกท่านได้กลับเข้ามา
พวกเราต้องเรียนรู้จากการใช้โซเชียลอย่างจริงจัง

สิ่งนี้ช่วยให้พวกเราได้กลับมามีความสุขอย่างที่ไม่เคยได้สัมผัส

เกินกว่าที่เราจะกล่าวคำว่ารอคอย
ขอบพระคุณทุกท่านที่ทำให้พวกเราเนี่ย
ได้เรียนรู้มหัศจรรย์แห่งโซเชียลมีอยู่จริงฮะ

ก็ที่บอกว่าจะมีคนมาซื้อแต่เขาก็ปฏิเสธไง

แลสัตว์ ทารุณกรรมหรือเปล่าเอาเขาไปกักขังนั่นนี่นี่นั่นไงแม่

สรุปก็คือไม่มีใครตกลงเขามีคนมาติดต่อซื้อหรือไม่ซื้อ เขาก็ไม่ซื้อเขาคงจะอยู่บนนั้นเอาลง

เวลาเอากลับไปบางทีมันเหงาก่อนนะ

คือหมีแพนด้าเวลาออกลูกเราจะต้องส่งกลับใช่ไหมล่ะ

นะ เออ เพราะว่าเขาก็เหมือนมนุษย์นะ
บอกว่าสมมุติถ้าเกิดไปรวมกลุ่มถ้าเกิดไม่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มล่ะ

ถูกผลักออกจากกลุ่มแล้วไม่เป็นที่ยอมรับอะ
ยิ่งพวกที่อยู่เป็นฝูงเนี่ยก็อันตราย

เขาซื้อมาตัวละสามล้านหรือห้าล้านสมัย

ผู้ให้ดับหลากเฌิดหน้ากลาง

เป็นดาราชายซื้อบริการทางเพศหรือเปล่า

อย่างนี้มาสักพักแล้วนะ เขาโสดมั้ง ฉันว่าคนใหญ่ป้องไม่
อ๋อเคสนี้ใช่ไหมเคสที่มีคนออกมาแบบ
บอกว่าเนี่ยเปิดประตูออกไปแล้วเป็นดาราหล่อมาก

เปิดประตูออกมาเป็นดาราหล่อมาก
วันนี้เขาถ่ายรูปมาด้วย
ไปสามวิ ตั้งสติแกล้งไม่ตื่นเต้น ถ่ายเป็น
นานมากแล้วนะประมาณแบบเดือน เดือนสองเดือนที่แล้วอะ

พอดีพี่บุ๋มเขาไปเจอพี่ป้องมั้งแล้วเขาก็ถาม

นายบุ๋มเขาไม่ได้อัดคลิปถามตรงว่าป้องป้องหรือเปล่า

นี่มันนานแล้วไม่ใช่แน่นอน

เป็นการแซวกันเล่นครับ
พี่บุ๋มน่าจะบอกตนก่อนว่าถ่ายจะได้แต่งตัวหลอกกว่านี้

ช่วยพี่พูดหน่อยนะ ดารา

ดาราปอปายุ่งกับ Forex จริงไหม

สาวปริศนาแฉว่า
ดาราหนุ่มรูปหล่อหน้าหล่อมาก

ไม่ซื้อสิดอกไม่ซื้อ

ไม่ต้องพูด โอ้
เออคนใหญ่ป้องไม่ซื้อหรอก

เขามีอักษรย่อไหมนะคะปอปาเหรอ?

ปรากฏว่าบุ๋มมนัดดาเขาก็ถ่ายละครอยู่กับป้องนะ

เป็นของละครพี่ชอตเนี่ยแหละนานแล้วนะ
เขาก็เลยถามว่าป้องดาราปอปาฉันก็บอก

อันนั้นประเด็นนึงนะทีนี้
ทนายดังที่ออกมาเผยเรื่องของเมื่อวานที่พี่มดมีการเล่าไปแล้ว
ที่มันเป็นประเด็นเรื่องว่าแฟนคลับถูกธอมคนสนิทของนางเอกในตำนานคนนึง
หลอกลงทุนจนแบบว่าเงินหมดนะคะหกล้าน
เมื่อดำเนินคดีพบว่าธอมแสบมีหมายจับอีกคดี
นางเอกในตำนานยังมาประกันตัวได้ด้วย
โดยทนายดังให้ข้อมูลบอกใบ้
บอกว่าคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกัน

งานนี้โอ้โหคนไปโยงถึงนางเอกกอไก่ค่ะ
กไก่ที่ว่าคือล่าสุดคุณกบสุวนัน
นางเป็นคนที่ตัดออกจากโลกภายนอกซึ่งนางไม่สนใจอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
คือแบบว่าตัวคุณกบเองเขามีการโพสต์ภาพตัวเขาอะนะคะแบบยิ้มอ่อนเลย
ยิ้มอ่อนแล้วแฮชแท็กถามว่าถูกคนแน่นะวิ ถูกคนแน่นะวิ
คือต้องถามเลยอะ แล้วเป็นภาพยิ้มอ่อนจริงๆค่ะ นางแบบ โอ้โห คนแน่นะวี
ชีวิตนางตอนนี้มันมนุษย์แม่ยิ้มอ่อนแล้วหนึ่งอย่างเงี้ย อ่อนแล้วหนึ่ง ชวนแบบว่าแบบ ดิว
แล้วแบบว่าคนไปพูดถึงว่าเป็นคุณกบเยอะมากไงอะไรอย่างนี้

ที่แบบเป็นตำนานเล่นละครเรื่องดัง
มันก็คนเขาก็นึกถึงอะไรแบบนี้
แต่เราชอบแบบว่าชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ

ไหว้สวยรวยกระเช้าดีไม่วิ
ต้องระวังนะจะได้เลิกมโนกัน

คงจะคิดว่าคนที่เล่นละครกับพระเอกสอน
ในประเทศไทยมีแต่กบละมั้ง

แล้ววันนี้ก็ไปตีความประเด็นอีกคนนึงด้วย

ก็คือคนแรกที่เห็นว่าเป็นชื่อของพี่กบและอีกคน

ไปเลยกบ ที่เคยเล่นละครกับพระเอกสอ

เนี่ยก็ทำหาเรื่องให้ชาวเน็ตไม่ได้หลับ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไหว้สวยรวยกระเช้าไม่วิเนี่ยแหละค่ะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมา ถามทุกคนแบบนี้ทุกรู้จักหมูกระทะกันใช่ไหมคะ พี่เจนนี่บอกไม่ รู้จักสินะ
รู้จักหมูกระทะนะ เขาพี่ นางคงกินคลีนอะ นางกินคลีนแบบเออนางกินคลีนแบบ เขาคุม
เห็นบ้านนางแบบดูในไอจีนางอะ ใช่แล้ว คือตอนนี้ หุ่นแบบ ลี นสุด ลีน สุด แฟน เขาทำอาหารให้ เขา ทำแบบ อาหารเขาถ่ายกับน้องโนล่าบ่อยๆแล้วก็ทำอาหารมาคลีนให้ ดู ดิแฟนทำกับข้าวเอง ใช่คือ ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่หุ่นแซ่บ มากจริงๆจริงๆและจริงๆเลยนะคะ
โปรเจกต์คู่กันที่ไปเกาหลี เลยมีการเปลี่ยนลุคให้ดู fresh ขึ้น ลูกสาวก็ชอบบอกมามี่สวยมาก

ช่วงนี้ผอมไปไหมมันดูผอมมันดูลีนลีน
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะผอมใหม่ดาวิกาผอมกว่า
เอาจริงคุณเจนี่เขาบอกว่าก็อยากดูแลสุขภาพตัวเอง
กว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นเพราะว่าพออายุมากขึ้น

ก็เลยคุมทุกอย่างเลยค่ะออกกำลังกายด้วย

เหมือนแบบทำนองแบบถามแซว
ว่าคุณเจนนี่รู้จักหมูกระทะบ้างไหมเนี่ย

ไม่รู้จักพูดจริง

คุณเจนนี่ก็เลยคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างเคร่ง

ปรี้ยวจี๊ดมากยิ่งช่วงนี้ยิ่งเปรี้ยวแบบ จี๊ด ข้าวเองเหรอ
แบบเป็นแบบอาหารเช้าให้อะไรอย่างนี้แบบมี
ใส่อโวคาโดอกไก่ทำอะไรอย่างนี้ให้ทาน
เขาถ่ายลงกันบ่อยน้องเห็นน่ารักกันลูกเขาก็
ก็คือเป็นกับข้าวแบบสุขภาพ ก็คือเหมือนมิ้นว่าเขาคงมีคำนวณเลยแหละ
ว่าแบบกี่แคลอะไรยังไงแบบ
ไม่แต่จริงถ้าเขาทำอะถ้าเกิดเขา
ควบคุมจริงมันคือมันผอมแต่สุขภาพดีนะ

แล้วก็เอาออกไม่ให้มันเหลือตกค้าง

ถ้ามี ถ้ามี ถ้ามี

พรุ่งนี้เขาบอกให้รับลมหนาวกัน
กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ฮะ
โมงสี่สิบห้านาทีไปก่อนนะครับ สวัสดี
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามต่อไป